มาดูเหตุการณ์น้ำท่วมกันหน่อยนะคะพื้นที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ยังคงมีน้ำท่วมอยู่เลยนะคะและสร้างความเสียหายโดยเฉพาะกับถนน
น้ำมันซ้อถนนขาดไปไม่ได้ค่ะ
น้องนะคะเขาจะต้องไปโรงเรียน
ปกติเดินปกติคุณพ่อคุณแม่ไปส่ง
ทีนี้ต้องโหนรอกข้ามน้ำความลึกสิบห้าเมตรคุณผู้ชมอันตรายมาก

คนตรงนี้นะอยากขึ้นข้างบนมือ เออมาเลย

นี่ไปโรงเรียนนะคะไม่ได้เข้าค่ายพักแรม

อย่างใดนี่คือภาพที่น้องจะต้องไปโรงเรียน

วิธีการแตกต่างไปจากเดิมเพราะต้องโหนรอกข้ามน้ำค่ะ
จุดนี้คือบ้านยอดเหลืองหมู่ที่เก้าตำบลนาเหรงอำเภอโนพิตำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เขาบอกน้ำป่ามันมาซัดถนนที่เชื่อมกับสะพานในหมู่บ้าน
ขาดเป็นทางยาวประมาณห้าสิบเมตรประชาชนเดือดร้อนนะคะ
กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำทางท้องถิ่นก็เลยต้องระดมกำลังทำรอกมาให้
เอาเชือกขนาดใหญ่ความยาวสองร้อยเมตรค่ะมาขึงระหว่างต้นไม้สองด้าน
ทำเป็นเส้นทางสัญจรข้ามแม่น้ำชั่วคราว
หลังจากที่ได้รับผลกระทบแบบนี้นะคะผู้ปกครองนักเรียนเขาเดือดร้อนอย่างหนักค่ะ
โรงเรียนเปิดเรียนด้วยวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ผู้ปกครองต้องเดินทางมาส่งลูกหลานด้วยการโหนรอกที่ทำขึ้น
ข้ามแม่น้ำจุดนี้แม้ว่าน้ำด้านล่างมันจะไม่ลึก
แต่จากเชือกจนถึงพื้นสิบห้าเมตรค่ะ
นักเรียนจะต้องโหนไปแต่ละคนและทำให้ต้องตื่นเช้า เป็นพิเศษ
ก็คือต้องตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเพราะต้องมาเข้าคิวโหนรอกแบบนี้นะคะ

ทีละคนค่ะตอนเย็นหลังเลิกเรียนนะคะ
นักเรียนก็ต้องโหนรอกกลับบ้านอีกทีนี้
คุณครูก็ต้องเดินทางมาส่งแล้วก็ไม่ต้องคอยมาส่งให้ลูกศิษย์ได้กลับบ้านครบทุกคน

เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าถนนขาดมาตั้งแต่สองธันวาคม
หน่วยงานไหนยังไม่เห็นเข้ามาช่วยเหลือเลย
ตัวเองสงสารบรรดาเด็กนักเรียนที่ต้องโหนรอกโรงเรียนไปโรงเรียน

ก็เลยโพสต์เรื่องราวลงในโลกโซเชียลมีเดีย
เท่านั้นแหละค่ะคนคอมเมนต์เนาะ

นายสาธรณ์หวังพิพัฒน์ค่ะเป็นนายอำเภอนพิตำ
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องราวไม่ได้นิ่งนอนใจสั่งการ

อย่างแรกเลยเอาอาหารเอาน้ำดื่มไปช่วยเหลือเบื้องต้น
อกจากนี้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ทหารจากกองพันทหารช่างที่ห้ากองพลทหารราบที่ห้า
กองทัพภาคที่สี่มาถึงพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
เอาอุปกรณ์เอาเครื่องจักรขนาดใหญ่
มาซ่อมถนนมาซ่อมสะพานคาดว่ารอหน่อยนะหนูนะ
วันนะคะน่าจะเสร็จเขาบอกแบบนี้นะคะ
ส่วนระยะยาวจะต้องจัดงบประมาณแหละ

เพื่อไม่ให้มันเกิดถนนขาดแบบนี้อีกนะคะ
นอกจากนี้ยังคงมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
ปพจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงพยาบาล
มาตรวจสุขภาพและที่สำคัญต้องตรวจสภาพจิตใจ
ของผู้ที่ได้รับผลกระทบเดี๋ยวจะเกิดโรคซึมเศร้าได้นะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วบางคนนั่งเฉยอยู่บ้าน

ต้องมานั่งมองแบบโอ้โหถูกตัดขาดจากโลกภายนอก

เดี๋ยวมาติดตามกันแล้วกันเรื่องสภาพอากาศ
เดี๋ยวรอดูด้วยว่ามันจะหนาวอีกไหมพื้นที่ไหน
สภาพอากาศเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวรอติดตามสักครู่เดียว